งานวันนี้นิดนึงค่ะชมงานเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างเออ
เดี๋ยว you มีอะไร you เพิ่มเติมไอนะคะโอเค
ก็คือจริงก็บริษัทเราก็คือดูแลเรื่องของสื่อออนไลน์เป็นหลักนะคะ
บางอย่างไปสู่คอนซูเมอร์ได้โดยที่คอนซูเมอร์สามารถ เชื่อ
เหมือนเหมือนเป็นตัวเอ่อตัวกลางอะไรอย่างนี้ไหมคะ เราเป็นตัวกลางไหมคุณอาลี ก็เราพยายามอะครับ
แต่เราก็ไม่ได้ไม่อยากเรียกว่าเป็นตัวกลางซะทีเดียวนะคะ
แต่ว่าก็ เอ่อเรียกได้ว่า คือเอาเป็นว่าตอนเนี้ยใน
ว่าจะเป็นจีนหรือว่าเป็นเกาหลีอะไรอย่างนี้
ก็สิ่งที่ชมกับคุณอารีเนี่ยคือทำกันมาตลอด สี่ห้า ปีเนี่ย

นี่คือคืออะไรอะไรอย่างนี้
จนมาวันนี้แล้วก็เออมันมี definition มีคำจำกัดความตรงนี้ที่มันชัดเจนขึ้น
เราก็เลยคิดว่าเราลองมาทำเป็นธุรกิจดีไหมอะไรอย่างนี้

Page มีของเราอยู่ก็มีของเรา อ๋อที่เป็น social network
ครับ มันมันเสี่ยงกับธุรกิจนี้ในเมืองไทยขนาดไหนเพราะมันเป็นธุรกิจแบบใหม่เลย

หรือว่าอะไรอย่างนี้คือมันก็เราคนบันเทิงเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็คือมันมาในรูปแบบของออนไลน์หมด
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ทิศทางของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มาทางนี้หมด
ในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของคอนเทนต์ต่าง
เราก็เชื่อว่าเราก็มีประสบการณ์ประมาณนึงอะไรอย่างนี้
แล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็อยากจะทำต่อ
รวมถึงก็อยากจะชวนหลายคน

เราก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเขาอะไรอย่างนี้
อยากจะชวนเขามาทำโปรเจกต์อะไรกันต่อกับเรา
ก็อย่างที่

นะคะแต่หมายถึงว่าเรามาช่วยดูแล

ระหว่างระหว่างลูกค้า

ใช่ไหมคะน้องมิ้นคุณหลุย แพทริเซีย

แบม อ่าแล้วก็

อย่างพี่แมร์อย่างเงี้เขาก็จะเป็นตัวแทนของเรื่องของ

แล้วก็ยังมีคนอื่นที่

คอัพ กีฬาฟิตเนส

ต่ออะไรอย่างเงี้ย

เราเลือกยังไงคะคุณอาลีคนที่จะมาเป็น เค โอ แอล ของเรา
ไม่ใช่ว่าเป็นนักร้องนักแสดงนักกีฬาว่าเป็นได้
คือทุกอย่างเกี่ยวกับว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นตัวจริงกับสิ่งที่ทุกวันทำอยู่อยู่แล้ว
ชมพู่ก็เป็นคนที่ชอบแฟชั่นอยู่แล้วทุกคนก็รู้

หรือว่าจะต้องเป็นนักแสดงแถวหน้าหรือว่าอะไร

อาจจะมีเพราะว่าแค่หลักพันหรือว่าหมื่นต้นอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่าถ้าคุณแบบว่าสมมุติว่าคุณสนใจเรื่องฟิตเนส
คุณก็จะมีคนที่สนใจเรื่องฟิตเนสติดตามคุณ
คุณก็สามารถทำให้เขาแบบสมมุติว่าคุณกินเวย์ยี่ห้อนี้อะไรอย่างนี้

ก็จริงเราก่อนที่เราจะจัดงานเปิดตัว
จริงเราก็แอบขายของไปกับลูกค้าก่อนหน้านี้แล้ว
อย่างที่เราบอกค่ะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย
จริงมันเป็นสิ่งที่เราทำมาแบบโดยที่ยังไม่ได้มีบริษัท

ก็คือเราทำมาแล้วเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้มีบริษัทที่แบบว่าเป็นรูปธรรม

ก็มีหลายคนที่เราน่าที่จะแบบว่าดึงมาร่วมงานด้วย
มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเราทำให้เป็นรูปธรรมดีไหม
แล้วก็ในเมืองไทยยังไม่มีบริษัทแบบนี้เป็นเรื่องเป็นราวอะนะ
แต่ว่าสำหรับบ้านเราอาจจะแบบยังเป็นเรื่องใหม่อยู่ค่ะ
ก็ก็ยังดูอยู่อะละค่ะก็วันนี้ก็หนีมาค่ะ
แต่ว่าจริงงานตรงนี้มันก็ไม่ได้ใช้เวลาจากชมไปมากสักเท่าไหร่
เพราะว่าชมกับคุณอารีเองก็เป็นคนก็คือคุยกันตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าเราก็ทำหลาย ๆ อย่างด้วยกันก็เป็นเรียกว่าเป็นมากกว่าหุ้นส่วนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าการมาทำตรงนี้จะเอาเวลาไปจัดชมอะไรมากมายอะไรอย่างนี้

พัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้

ตอนนี้ก็ สามเดือนแล้วค่ะเพิ่งครบสามเดือนไปไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนใจคือเรามีความรู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยวิ่งได้แล้ว

แต่ว่าเหมือนเวลาจับเขาแบบประคองเขาเลย
เหมือนเขาแบบเขาจะไปอะไรอย่างเงี้ยเออ

ก็เคยมีวิกฤตบ้างมันก็เป็นช่วงเครียดด้วย

เริ่มเซียนแล้วเริ่มรู้แล้วว่าต้องรับมือยังไง

ให้เขาใช้เวลาอยู่กับลูกกันไหมครับวันพ่อ

ลูกตลอดเห็นในสตอรี่เลี้ยงค่ะ
ไม่ไม่เพราะเราเราแบบเพราะคนนึง
ว่าทำไมชมไม่ค่อยลงรูปลูก เออเราไม่ค่อยลงรูปลูกลูกอะไร คนก็เลยคิดว่าแบบ
คือหนึ่งถ้าเป็นช่วงแรกนะคะคือมันไม่มีเวลาจะทำอะไรทั้งนั้นนะคะ
เพราะว่าเราแบบสองคนเขาเอาเวลาเราไปหมดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยากจะลงมากก็รู้สึกว่ายัดเยียดให้คนดูหรือเปล่า
เอาแบบว่ากำลังดีก็แล้วกันอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะคิดเหมือนกัน
เราก็คิดว่าเออเอาแบบกำลังดีแค่ให้เห็นพัฒนาการไปตามสเต็ปอะไรอย่างนี้

คือเหมือนช่วงแรกเราก็จะแบบ

มันจะหลับลึกกว่าเดิมคือหลับแบบไม่มีกังวลอะสองชั่วโมงก็เออสองชั่วโมงช่างมันเลย

ก็ดีขึ้นแต่ว่าถ้าสัปดาห์ไหนที่แบบว่าเจอเลี้ยงลูกด้วย
แล้วก็ต้องไปทำงานด้วยอย่างเช่นสัปดาห์นี้เป็นต้นอย่างนี้ทำงานทุกวันอะไรอย่างนี้

ก็มีบ้างก็มีบ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้บ่อยค่ะ
คือสำหรับชมถ้ามองว่าหนักที่สุดก็คงเป็นละครที่มันหนักที่สุดนะ
เพราะมันแบบเจ็ดโมงเช้าถึงกี่ทุ่มก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้
แล้วก็ถ่ายเป็นแบบบางเรื่องเป็นปีอย่างนี้ค่ะ
มันก็สัปดาห์หนึ่งก็หลายวันใช่ไหม

ก็เท่าที่เวลาจะอำนวยได้
ชมรู้สึกไงคนทักว่าอุ๊ยไม่ได้ท้องเลย
มันก็มีอะไรที่แบบว่ามันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ก็จะเอาชนะมันให้ได้ก็จะเอากลับมาให้ได้
วันที่กลับบ้านออกจากโรงพยาบาลก็คือน้ำหนักเท่าเดิมน้ำหนัก

ก็ก็ออก ก็ไปเลยจ้าใช่ เดิม เท่าเดิมเพียงแต่ว่ากล้ามอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้เท่า คือตอนนี้น้ำหนักก็เท่าเท่า

ก็อย่าขึ้นเยอะค่ะ อย่าให้ขึ้นเยอะ อันเนี้ยอ่าก็ดูดูคือ ช่วงเดือนสองเดือนแรกมันจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองหมายถึงว่าหลังจากที่น้องคลอดน้องออกมาแล้วนะคะเราจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยยิ่งถ้าผ่าคลอดเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ออกกำลังกายอยู่แล้ว แล้วเราก็จะง่วนเชียงกับการดูเขาจนแบบเราแบบทิ้งตัวเองไปเลย
ไม่ได้แบบว่ากินอะไรในตำนาน
เงี้ยมากมาย เป็นมังรักอะไรอย่างงี้ไม่เอา
ก็มีบ้างแต่ก็คือไม่ได้แบบว่าโอ้โหโดปแบบ
สำคัญที่สุดคืออยากให้น้ำนมมันมีคุณภาพ

แต่มันเหมือนมีเห็นแบบมีรูปหนึ่งที่บอกเหมือนเป็นห้องแต่งตัว

ยังเพิ่งจะสามเดือนเองค่ะ

เพราะว่าอีแม่รู้สึกเหมือนติดคุกอะ

ลูกอะเหรอคะ เซเว่นโรงพยาบาล
ใช่ใช่
มีงานติดต่อไหมแบบงานครอบครัว พร้อมเพรียง ก็มีบ้างมีบ้างค่ะ ถ่ายแบบหรือยังอะ ถ่ายแบบครอบครัว อะไรนะจ๊ะ ก็มีแต่

มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ไหวอะ
ตอนเนี้ย พี่ชมคิดไว้ไหมคะว่าน่าจะท้องประมาณเท่าไหร่ อนุญาต ถึงจะรับรับได้แล้ว
ก็ไม่ได้มีในใจนะคะ

นมเด็กผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อันนี้ต้องรอดูนะคะ

ค่ะ มี ขอบคุณค่ะ และตอนนี้เราจะมาคุยกับ

ค่ะ ลาลูกมาแป๊บหนึ่งนะคะ

มาหาทีม ให้มาค่ะ คิดถึง

มาที่ไปของการทำ เค โอ แอล Management คืออะไรคะ ค่ะก็จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันก็มาจากการเดินทางของชม
อาลีนะคะก็คือคุณอาลีก็ร่วมงานกันมาตั้งประมาณ สิบห้า
ต่างๆที่เราเก็บเกี่ยวมาเนี่ยเราก็มาทำให้มันเป็นรูปธรรมดี
อ๋อ เออ True to yourself ซึ่งหาไม่ได้ว่าง่าย เพราะว่าบางคน อืมอืม
ปฏิเสธเงินไม่ค่อยง่ายในการปฏิเสธ
แต่ว่าคุณจะรับระบบเดิมหรือว่าทำไมเราถึง
หรือว่าเกิดสิ่งแหละว่าบางทีก็จะมี
มีอยู่ผ่านเอเจนซี่เยอะพอสมควร

เอ่อ ดีที่สุด

คุณเลือกใช้คนที่มันถูกต้องมากที่สุด

เพราะว่าสินค้าบริการนี่เราสามารถ

นะคะเพราะที่ฉันก็ยืนอยู่นะคะคุณ ติดตามได้ที่ เค โอ แอล Leader
ใช่
สวัสดีครับผมแบมแบม Performance ครับเอ่อก่อนอื่นเลยนะครับขอแสดงความ
ดีกับบริษัท เค โอ แอล ด้วยนะครับ
ก็หวังว่าเราจะได้จัด
ร่วงเป็นสิ่ง
ว่าเราจะได้มีโอกาสได้ทำอะไรแปลกใหม่
ยังเยอะครับ
ก็ จะได้มีโอกาสมาร่วม
ก็ได้ของตัวเองส่วนส่วนหนึ่ง
ขอแสดงความยินดี
ริษัทเกิดขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ก็ชื่องานมันอะ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
เจเจกูเอาแล้ว

การ management ที่ดีเชียนะคะแม่

ก่อนค่ะ ขอเรียนเชิญ